จะมีการนำเทคโนโลยีภาพช้าช่วยตัดสิน
มาใช้ในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย

จะมีการใช้เทคโนโลยีภาพช้าช่วยในการตัดสิน

มาใช้ในการช่วยทำหน้าที่ของทีมงานผู้ตัดสิน

จังหวะใบแดงการลงโทษผิดคนและจังหวะจุดโทษ
สำหรับเทคโนโลยีภาพช้าช่วยในการตัดสิน
ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกที่ประเทศญี่ปุ่น

ก่อนที่หลีกชั้นนำจะเริ่มนำเทคโนโลยีนี้
เข้ามาใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นเอลิกของออสเตรเลีย

อย่างกันโชซิริยาอิตาลีบูเดสติกาเยอรมัน
ลีกเอิงฝรั่งเศสรวมทั้งเอเลดิวิซิลีกของฮอนแลนด์